ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
บางทีเรื่องที่มันเหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปทานอาหารกับครอบครัว
แล้วก็สั่งปลาแซลมอนมา ก็จิ้มทานกับวาซาบิ อืม
เขาบอกมันจี๊ดขึ้นสมองไปเลย
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ตอนนี้อาการเขาหายดีแล้วนะฮะ ค่ะ

แซลมอนจิ้มวาซาบิเนื้อปลาแซลมอนอะ

คือบางทีเราทานวาซาบิเราจิ้มไปบางทีเคยใช่ไหม
ค่ะมันจะจี๊ดขึ้นถ้าเกิดใส่เยอะเกินไป

คือแต่ก็ไม่เคยเจอที่มันแรงขนาดนี้นะ
ที่ร้านอาหารที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ร้านนี้ก็ขายอาหารพวกประเภทยำก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ผู้ที่ประสบเหตุชื่อคุณธวัชชัยบันเลงทรัพย์นี่นะ
ไปนั่งทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งไปกับภรรยานะครับ
เมนูที่สั่งวันนั้นมียำผักกูดมียำไข่เยี่ยวม้า
แล้วก็เนื้อปลาแซลมอนแน่นอนว่าก็มากับคู่กับวาซาบิ
ก็ทานกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงปลาแซลมอนจิ้มวาซาบิเนี่ยมาท้ายสุด
คุณธวัชชัยบอกว่าทานไปสักสี่ห้าชิ้น
ปลาแซลมอนสี่ห้าชิ้นส่วนวาซาบิหมดเกือบซอง
อ่าก็มันก็ไม่น่าจะก็แล้วแต่เนอะ

เล็กซองใหญ่เราก็ไม่รู้แต่อาจจะจิ้มเยอะมากหรือยังไง
คือคุณธวัชชัยบอกว่าพอจิ้มจิ้มไปเนี่ย
อาการมันเหมือนมันจี๊ดขึ้นสมองแล้วหายใจไม่ออก
แล้วภาพมันตัดไปเลย ไอ้ที่หงายหมดสติเนี่ยคือภาพตัดไปเลย
หงายหลังพิงกับพนักเก้าอี้เลย
ภรรยากับเจ้าของร้านก็เข้ามาช่วยกัน

ช่วยอยู่สักห้านาทีโชคดีมากอาการดีขึ้นฟื้น ฟื้นแล้วก็นั่งกินต่ออีกรอบหนึ่ง นั่งกินต่ออีกรอบหนึ่งคุณธวัชชัยบอกว่าไปนั่งทานอาหารเนี่ยตอนนั้นก็เหมือนกับ ค่ะ อ๋อกินต่อได้ใช่ไหมคะ
วาซาบิมันขึ้นสมองอะนะ แล้วก็อยากฝากเตือนทุกคนว่าการทานวาซาบิ
เนี่ยยังไงทานแต่พอดีก็แล้วกัน
ผมเนี่ยคนเดียวเล่นเกือบหมดซอง แล้วเราไม่รู้ว่าวาซาบิยี่ห้อไหนเข้ามาจากสายพันธุ์ไหนแบบไหนยังไง

แรงน้อย ถ้าเจอแบบผมเนี่ยอาจจะไม่โชคดีนะอาจจะไม่โชคดีที่ว่าฟื้นขึ้นมาได้

ก็พอกินไปได้เสร็จปั๊บก็เหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับวาซาบิมันขึ้นขึ้นสมองอะเนาะ อืม
พอมันขึ้นแล้วก็สำลักไปเลยพอสำลักปุ๊บเราก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่รู้ตัวแล้ว
คือหายใจไม่ออกเลยอะครับ คือมันก็มัน
มันหายใจไม่ได้เลยอะมันก็แบบโลกมันมืดไปเลย

ช่วงนั้นนี่คือมันเหมือนดับไปเลยใช่ไหมเหมือนช็อต หายไปทุกอย่างแล้วครับ

ส่วนภรรยานะครับบอกว่าตัวเธอเนี่ยโชคดีมาก
มีความรู้เรื่องการผสมพยาบาลเบื้องต้น
พอเห็นสามีลักษณะแบบนั้นก็เลยไปช่วย
ทีแรกก็อาจจะติดคงติดคออะไรด้วยหรือเปล่า
ก็เลยช่วยทุบหลังก่อนจนสามีเนี่ยอาการดีขึ้น
เขาหันมาก็คือน้ำตาไหลไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เลยแบบว่าลุกขึ้นไป
แต่เห็นเขาแบบเอ็นหลังไปที่พนักพิงเก้าอี้

แล้วก็จะเอ็นหลังพักอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอเขาเอ็นไปปุ๊บคือตัวมันหลุดไปเลย
ก็คือหงายแล้วก็คือมือตกแล้วตอนนั้นก็คือที่เห็นคือตาก็เหลือกไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนี้คุณธวัชชัยก็คาดว่าจากผลของวาซาบินะ
เขาบอกว่าคงจะกินเยอะไปวาซาบิเยอะไป
หรือใช่ไม่ใช่เราก็ไม่แน่ใจคือบางทีมันต้องไปดูให้ละเอียดนะ
คุณธวัชชัยน่าจะไปหาหมอใช่ไหม